แล้วอย่างนี้เหมือนได้ได้คิดเหมือน
แบบไปในแบบมุมกว้างภาพรวมถึงแบบผลกระทบ

จะได้ดูแลเป็นพื้นที่ แคบลง
กินทั่วไปอาชญากรรมก็เลยเกิดขึ้นได้

กว้างมาก แต่ถ้าเราเปิดเป็นแหล่งรวมจุดใดจุดหนึ่ง ค่ะ แล้ว
สามารถดูแลเฉพาะจุดได้ นั่นคือประเด็นสำ
แล้วโซนแรกที่ว่าแบบจะเปิดเนี่ยเหมือนเล็งไว้ที่ไหนบ้างอะอย่าง

เช่นหรือหาดใหญ่ก็เป็นบางแหล่ง นะฮะหัวหินก็เป็นบางจุดอะไรอย่างเงี้ย อือฮึ อ่าฮะ

ที่ว่ามี มีคนมาท่องเที่ยวเยอะ

เยอะอะไรแบบนี้เราก็อยากจะขยายเวลาช่วงนั้นออกไป
แต่ว่า แต่ก็คงจะขอหาเงินหา แต่ว่า
ซึ่งครั้งนี้สรุปเลยก็คือยังไม่ได้มีการถามเลย
น่าจะเป็นครั้งต่อไปใช่ไหม ท่านครับมีปัญหาในกกทที่
เรื่องของประเด็นมีเรื่องของว่าหลาย ๆ ประเด็น
ไม่คุ้นอีกประเด็นหนึ่งตอนนี้คือ มีประเด็นเรื่องของอย่างปปช.
แข่งเครื่องบิน ที่ยังไม่จบ ซึ่งอันนั้นผมยังไม่ทราบ

ครับครับครับ ครับครับท่านก็ต้องชี้แจงบอกภาพรวมดีกว่านะภาพใหญ่ก่อน
ว่าจะได้รับทราบว่ารัฐมนตรีจะเข้าไปดูแล
ครับ เราไม่สามารถเปิดได้ครับ

ใช่ครับก็อย่างภูเก็ตเชียงใหม่กรุงเทพกรุงเทพ

ชายากระบี่ อะไรพวกนี้ครับหรือ
ไหนให้จัดโซนนิ่งขึ้นมา

เรามีระยะเวลาศึกษาแล้ว
นานเท่าไหร่กว่าที่จะมีความกลับเข้ามาแล้ว

จริงข้อมูลเราพอมีอยู่แล้วแต่ว่าต้องการรายละเอียด

ไหร่ผู้มีศีลเท่าไหร่เราจะได้
จ่ายเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ จากนักเที่ยวนักท่องเที่ยวต่อหนึ่งคน
แล้วจะมีนักท่องเที่ยวสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่เข้าไปเที่ยวในสถานที่แบบนั้น ไปนั่งเดินได้ ต้องขอเก็บไว้อีกสักสองสัปดาห์ แต่คิดว่า สัปดาห์หน้าน่าจะน่าจะ ขอหารือท่านนายกเป็นการเร่งด่วน คนไทยที่จะควบคุมยังไง ว่าเราปล่อย คนที่ เราจัดไว้ ก็ ถ้าอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวเราก็ต้องปล่อยครับ ถูกไหมฮะคนไทยก็ถือว่าไปไปเที่ยวเหมือนกันเอาเงินไปใช้เหมือนกัน สิ่งสิ่งที่
น่ากังวลที่สุดมีไหมครับหมายถึงถ้าเราจะขยับไปตีสี่
สิ่งที่น่าเป็นห่วง เก้าประเทศที่เป็น วี โอ เอ แต่วันนี้ทางกระทรวงการ
ประเทศ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องไปไปเปิดเปิดดูก่อนนะครับ